หนุ่มนักศึกษาวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ถูกเชือดคอจนเสียชีวิต
ทิ้งศพในป่ากกริมถนนย่านรังสิตนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งเลยค่ะ
พ่อกับแม่ก็ไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยนะคะ

ครอบครัวของนายสอนยุทธพิมมณีวัน

จากจุดที่พบศพที่เป็นป่ากกสูงกว่าสามเมตร
โดยพ่อแม่ของผู้ตายได้นำอาหารโปรด

ไปเรียกวิญญาณของลูกชายกลับบ้าน
สภาพศพของผู้ตายจากร่องรอยบาดแผล
พบว่ามีแผลชะกันที่บริเวณลำคอด้านหน้า

ส่วนหลังข้อมือขวามีร่องรอยของของมีคมกรีด

ศพของนายสอนยุทธ์นอนเสียชีวิตอยู่บนกระสอบปุ๋ย
ที่ภายในบรรจุเหล็กที่เป็นขาตั้ง
ของนั่งร้านก่อสร้างจำนวนสี่ท่อน

ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้

ที่ยุบเป็นร่องพอดีกับสรีระของผู้ตาย
ซึ่งผู้ตายมีน้ำหนักตัวประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัม
สูงประมาณกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร

ซึ่งเรื่องนี้เองทำให้พ่อแม่ของผู้ตาย
ปักใจว่าลูกชายจะมีเรื่องเครียด

เพราะตลอดระยะเวลาลูกชาย

แต่ก็อยู่ในสายตาของพ่อแม่ตลอด
ส่วนใหญ่จะใช้เวลาเล่นเกมคอมพิวเตอร์เท่านั้น

ไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใคร

จะปรากฏภาพลูกชายไปซื้อมีดทำครัว

ที่สงสัยถึงเรื่องเงินค่าเทอม
อาจจะรู้ว่าเงินจำนวนนี้ยังไม่ถูกใช้

อาจจะเป็นเหตุให้ทะเลาะกันจนนำมาสู่

ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผลการพิสูจน์ของตำรวจ

ฆ่าตัวตายในส่วนนี้คุณแม่จะรับได้ไหมครับ

ช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาน้องไม่ได้ไปเรียนเลย แต่ว่า ค่ะ

เราไม่รู้ไง ใจยายสงสัยคือว่าเขามีเงินอยู่ใน
เอทีเอ็ม หมื่นสอง นี่แม่เขาไปจะให้ไปจ่ายค่าเทอม
แล้วเงินก็ไม่เงินก็ไม่หายแต่กลัวว่า
นินจาไม่กดให้หรือไงเนี่ยขาดใจเลย
ประเด็นประเด็นเรื่องเงินหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้เพื่อนร่วมงานของผู้ตายบอกว่า
วันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นหนึ่งอย่าง
ซึ่งผู้ตายคุยโทรศัพท์กับปลายสายนานผิดปกติ

ลักษณะการคุยเหมือนเป็นการนัดกัน
มาทราบอีกครั้งว่าผู้ตายเสียชีวิต
เดินไปหลังร้านแล้วไปแอบคุยกันแต่ผมก็ไม่ได้สนใจครับ ลักษณะการคุยเป็นยังไงบ้างครับ เหมือนมีหงุดหงิดนิดหน่อยใช้อารมณ์ประมาณเนี้ยจับไม่ไม่ค่อยได้ ได้ยินแค่ เหมือน นัด นัดใครไว้นี่แหละ ประมาณเลิกงานเลิกงานอะไร ผมก็ไม่แน่ใจ ได้ยินคำหนึ่งบอก ยังไม่เลิก
งานเลยอะไรทั้งอย่าง ได้ยินว่ายังไม่เลิกงาน ในทางคดี พลตำรวจตรีชยุทธมารยาท
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปฐุมธานี
ยังคงมุ่งเป้าไปในเรื่องความเครียด

แต่ทั้งหมดต้องรอสรุปจากผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้ง
ยืนยันยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ก็เลยในความเห็นนะของการสืบสวนที่ได้ข่าวมาเนี่ย
ก็เลยมามองว่าใช่หรือเปล่า
เพราะตัวเองเนี่ยจบไม่พร้อมเพื่อนไหมนะ
เป็นเรื่องที่มากดดันเขาทำให้เกิดความเครียดหรือเปล่า

อาจจะตัดสินใจชั่ววูบอะไรไป
จากการดูที่เกิดเหตุนะครับดูกล้องวงจรปิดประกอบ
สอบถามเพื่อนนะครับแล้วก็มูลเหตุจูงใจเนี่ย
น้ำหนักเนี่ยมันลงไปทางนะฮะการฆ่าตัวตาย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะตัดประเด็นเรื่องฆาตกรรม

วันนี้ทางครอบครัวจะนำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ในบ้านเกิดในจังหวัดลพบุรีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน